เมื่อรำทำบทสีโตจบแล้วอาจจะรำยั่วทับหรือยั่วปี่ได้อีกตามแต่จะเห็นควร
แล้วจึงต่อด้วยว่ากำพรัดคือการขับร้องบทกลอนที่แต่งไว้ก่อนแล้วและไม่เน้นการรำแต่ถ้าเป็นโนราที่มีปฏิภาณกวีก็จะแสดงการด้นกลอนสดดังนี้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน